พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สนับสนุนโดย สองความอร่อยเหนือระดับจากดัชมิลล์พรีเมียมมิลค์
สวัสดีค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เช็คดวงกันไปแล้วในเบื้องต้น

แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งทุกปีเนี่ยเราเคยคิดไหมครับว่าแพลนปีนี้จะทำอะไร
โอ้หลายคน plan ไว้ plan ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ยังไม่ได้ทำก็มี
ฉะนั้นเอาเอา plan ปีที่แล้วย้ายมาปีนี้ก็ได้นะ ไม่ได้ว่ากัน ปีนี้ดีกว่า
แล้วก็บวกกับดวงที่เราจะไปดูกันว่าเฮ้ยถ้าดวงเราดีเราก็ลุยไปให้เต็มที่
แต่ถ้าดวงไม่ดีเนี่ยจะถามพ่อหมอแล้วว่ามันควรจะทำกันยังไง
อันแรกคือตั้งสติระมัดระวังเลย แล้วเราควรจะไหว้พระทำบุญไงเดี๋ยวเราจัดให้ดีไหม นี่เลย โอเค
จัดให้ในรายการรวมทั้งดวงของวงการบันเทิงด้วยพวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้วก็ในระหว่างที่เราคุยกันนะ คุณผู้ชมไปทำบุญตักบาตรที่ไหนบ้าง

ละเลขยิ่งไปกันใหญ่กำลังจะบอกว่าทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยคุณนะคะ
ที่เราจัดรายการกันอยู่คุณสามารถส่งไลน์มาสดได้เลย

ไม่ใช่ผมบอกคนบางคนที่ชอบพูดว่า
ปิดทองหลังพระอย่าไปอวดใคร

ทำดีต้องเป็นตัวอย่าง อืม
ส่งมาเลย ส่งไลน์มา ส่งไลน์เข้ามาตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะ ต้องถามเออพ่อหมอลักษณ์สักนิดนึง ใช่ค่ะ ว่า

ถ้าเงินนะหนึ่งพระเศรษฐีนวโกรธ

เพราะเศรษฐีนวโกรธคือเศรษฐีเก้าท่าน อืม
ก็หนึ่งวัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงกว่าเชียงใหม่

ถ้าสมมุติจะถามพ่อหมอลักษณ์ว่าสมมุติคุณจะตั้งหลักใหม่
ทำธุรกิจอะไรใหม่ชีวิตใหม่
เขาบอกให้เราไปผูกผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกที่สารหลักเมืองนี่จริงไหมฮะ
คืออย่างนี้นะหลักเมืองคือหลักชัย

หนึ่งหลักเมืองคือหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
ที่มีสองต้นสององค์
มีองค์หนึ่งสร้างรายการที่หนึ่งองค์หนึ่งสร้างรายการที่สี่

สองหลักเมืองจังหวัดเชียงรายมีหลักเมืองถึงร้อยแปดต้น
สามหลักเมืองสดือเมืองฮริพุนชัยเป็นพันปี
อธิษฐานแล้วขอให้ตั้งหลักตั้งตัวตั้งตนได้
และที่สำคัญจะต้องไปกราบในบ้านในเมืองในวัดที่มีกษัตริย์เป็นนักรบนักสร้าง
เช่น ที่เมืองฮริบุญชัยพระแม่เจ้าจามเทวี
มหากษัตรีสร้างเมืองริพุนชัยที่เมืองย่าโม โคราช
ก็ไปกราบไปสักการะ ได้ทั้งอนุสาวรีย์และที่เจดีย์บรรจุอัฐิที่วัดสารลอย
วัดประจำราชการทุกราชการนั่นแหละไปไหว้ไปสการะได้หมดแล้วอธิษฐาน
ขอพระบารมีคุ้มครองว่าเราจะทำในสิ่งใด

มีสถานที่ให้พวกเราไปสักการะบูชากราบไหว้มากมายเลย
แต่เรื่องดวงต้องที่เราที่เดียวคุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกดวงใครบ้างราศีไหนบ้าง
ที่เรายังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ดูกัน

นับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไป

พัดพรากมีเรื่องสะเทือนใจ
ทุกข์ใจผิดหวัง
ราศีตุลนี่ก็หนักอยู่ไหมฮะที่ผ่านมา
เสาทัพราศีไม่พอลาหูกระหน่ำซ้ำเติม
เสาทับลักทับจันทร์จับพันร้ายเกิดอุบัติลูกเมียหนี